ตอนนี้เราออกจากไทยรัฐแล้วนะคะ
อยู่ในเส้นวิภาวดีรังสิตเดี๋ยวเราจะกลับรถไปขึ้นทางด่วนนะคะ

ตอนนี้นะคะปอมกำลังมุ่งหน้าไปลงที่สีลมนะคะ
เส้นแรกก็คือจากถนนประชาธิปกนะคะ เข้าไปที่ถนนสมเด็จเจ้าพระยานะคะ
เสร็จแล้วก็ตรงไปเลย จนเจอแยกนะคะ ให้เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงค่ะ
เส้นทางหนึ่งที่จะไปได้ง่าย ๆ เลยก็คือจากถนนลาดหญ้าตรงไปจนสุดทางเลยนะคะ
หรือเพื่อนๆจะไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือจากสาทรใต้ ข้ามสะพานตากสินปุ๊บ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าปอมจะพาทุกคนไปกินอาหารที่มีความแบบอร่อยเลิศแล้วก็อลังบนอลังค่ะ
อลังการสมชื่อมากตั้งแต่ปอมเดินมาถึงเนี่ยปอมก็ตราตรึงกับน้ำตกที่เป็นไฮ
ไลท์ของโซนนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับชาวชีวอนค่ะ อลังการแค่นี้ไม่พอค่ะ
เขามีร้านอาหารที่รสชาติเลิศรายล้อมเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวปอมจะพาทุกคนไปชิมอาหารรสเลิศกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ที่นี่เขามีคอนเซปต์ว่าทำเสิร์ฟที่บ้านยังไง ก็ทำเสิร์ฟที่ร้านแบบนั้นค่ะ
เราก็เลยสั่งอาหารไปแบบคนไม่ค่อยหิวประมาณเจ็ดอย่างเองอะค่ะ
นี่ กลิ่นดีมากเลย
เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมให้ทุกคนดูกันเลยนะคะปลากระพงทอดลุยสวน
อันนี้ก็จะแบบอบอวลด้วยสมุนไพรที่เขาคัดสรรมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ดีมากอะน้ำตาไหลเลย
เมนูถัดไปนะคะ แกงส้มพริกสดหัวหินค่ะ

นี่หนึ่งในไฮไลท์เนื้อสรอยหอมมาก
แล้วก็น้ำจิ้มก็หอมข้าวคั่วด้วยทำใหม่ทุกวันเลย ดีจังเลย
เนื้อเนี่ยมันมีความอร่อยอยู่แล้ว แต่ว่าที่ร้านนะเขาหมักเนื้อได้อร่อยมาก
มันจะมีความแบบเค็มๆแทรกเข้าไปในเนื้อบวกกับน้ำจิ้มที่มีความเปรี้ยวหวานตัดกันเป็นฟินไปเลย
อย่าลืมนะคะ มาถึงต้องมาทานที่นี่
Signature ของร้านเลลา
เมนูพิเศษถัดไปนะคะ ก็คือต้มยำกุ้งแม่น้ำสยามดูจุดเด่นของเขา
กุ้งก็คือเต็มหม้อ
สำหรับเมนูนี้นะคะ ตำถาดเลลาวหอมมาก
ปลาร้าเขานะคะ เป็นปลาร้าปรุงสุกทำเองสดทุกวัน
เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เนี่ยมากินอะไรแบบนี้
อีกหนึ่งไฮไลท์ยำปูทะเลไข่ แล้วก็เป็นปูที่
พลาดอะไรไม่ได้สักอย่างนะคะ ต้องทานทุกอย่างเลยค่ะ
มากับเพื่อนหลาย ๆ คนนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ชั้น หก ไอคอนสยามค่ะ
จบไปแล้วกับ เจ็ด เมนูที่อลังการเวอร์มากนะคะ ทุกอย่างจัดเต็มไปด้วยคุณภาพนะคะ
แต่ว่า เจ็ด เมนูที่ผ่านไปนั้น มันยังอลังไม่พอค่ะ
หลังจากนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทานร้านอาหารที่พอพูดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ทุกคนจะต้องรู้เลยว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็เขาขายอะไรนะคะ
เราจะไปเป็นคนกินเส้นกันค่ะ
นี่ค่ะทุกคนทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีค่ะ
ที่สำคัญนะคะ มีโซนเก๋ๆไว้นั่งทานผัดไทยด้วยค่ะ
จานแรกเลยนะคะ signature ของเขาค่ะ ผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้ง
กุ้งทะเลสดห่อไข่ค่ะ
ก็คือผัดไทยทรงเครื่องค่ะ จะเห็นได้ว่าเขาทรงเครื่องมากจริงๆนะคะ
แต่เปลี่ยนจากมะนาวอะเป็นมะม่วงเออเก๋ดีค่ะ
อร่อยดีด้วยค่ะ และนี่ค่ะ ผัดไทยเส้นจันทร์สูตรโบราณนะคะ
สำหรับร้านทิพย์สมัยที่เปิดมาเกือบ หกสิบ ปีแล้วเนี่ย
วิธีทานก็คือคลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
บีบมะนาวแล้วก็ทานเลย
ทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีค่ะ แนะนำที่ชั้น หก โซนอลังการเลยค่ะ
และที่สำคัญค่ะ ผักที่เขาเสิร์ฟมาในจานเนี่ยค่ะ
เป็นผักพื้นบ้านที่ทานเป็นเครื่องเคียงนะคะ
เสิร์ฟไม่อั้นตลอดเลยค่ะ อยากเติมก็เติมได้ตลอดค่ะ
กินข้าวไม่กินหวาน ก็ไม่อิ่มสิคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราต้องมาจบความหวานของเราที่หวานพอดีตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเขาจะหวานพอดีแค่ไหนนะคะ
เราเข้าไปลิ้มรสกันเลยค่ะ
จุดเด่นของร้านนี้ก็คือเขาใช้น้ำตาลมะพร้าวจากอัมพวานะคะ

คือจะกินขนมไทยเนี่ยมันก็ต้องแบบไทยแท้ที่สุดอะไรแบบนี้เลยนะคะ
เป็นหนึ่งในขนมที่ปอมชอบสุดเลยค่ะ ทานมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
จากที่เราทานของคาวมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้พอเจอของหวานเข้าไปเราก็
แบบเหมือนมี sugar rush เข้าไปในเลือดอะแล้วเราก็รู้สึกดีมากอะ

เมนูถัดมานะคะก็คือไพลินสยามค่ะ ตัวเด่นของเขาก็คือทับทิมกรอบที่สีสวยมาก
ปกติเห็นแต่สีชมพู อันนี้ก็คือเป็นสีของอัญชันเนาะ
นี่มาถึงเมนูที่รอคอยนะคะ

หอมมากหอมงาแล้วก็มะพร้าว
มันละลายลงไปเลย พอดีมาก

เนี่ยค่ะดูค่ะ เฉาก๊วยก็ปั่นเวลาทานมันจะได้เป็น feeling ของ
เฉาก๊วยและนมสดตามเข้าไปเลยพร้อมกัน พอดีพอดี
นี่ให้ดู มาอีกที่หนึ่งเมนูนะคะ สิงคโปร์กะทิสด
วิธีการทานก็คือคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทานเข้าไปเลยทีเดียว
พอดี สำหรับใครที่ชอบขนมหวานนะคะ
ก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ หวานพอดีนะคะ
ไอคอนสยามนะคะ ชั้น หก โซนอลังการนี่เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับปอมวันนี้ก็คือ
ฟินอลังวังเวอร์มากนะคะ ทั้งของคาวหวานทุกอย่างก็คือ
เกินความคาดหมายทั้งสิ้นนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมาฟินอลังแบบนี้นะคะ
มาได้ที่นี่เลยค่ะ ไอคอนสยามชั้น หก โซนอลังการนะคะ
แค่ชื่อแค่บรรยากาศทุกอย่างก็คือมีความอลังการมากแล้วทีเดียวนะคะ
ตอนนี้ปอมจะขอไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นอาหารตานิดนึงนะคะ
เพราะว่าที่เนี่ยสวยมากจริงๆ คือแค่อิ่มท้องอย่างเดียวไม่พอนะคะ
เราต้องฟินด้วยรูปภาพที่เราจะเก็บไว้ด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ บาย